คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องให้ฟังเสียงค่ะ

คุณผู้ชมลองฟังดูหน่อยว่าเสียงนี้มันคือเสียงอะไร
แต่บอกก่อนว่านี่คืองานกระถิ่นของวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดลบบุรี
ค่ะ
เวหา
ตลอดทางของฤาษี ผู้ จงดลบันดาลมาช่วย ด้วยเถิดนา

การที่มีอากับกิริยาของคนที่ไปร่วมพิธี
แล้วก็มีเสียงเสียงคล้ายเสียงร้องโหยหวน

งานกระถิ่นที่วัดเขาสมโพธิที่อำเภอชัยบาดานลบบุรีค่ะ ครับ
คนที่เห็นคลิปนี้ได้ฟังเสียงจากคลิปนี้ก็วิจารณ์กันเยอะ
คือคลิปนี้เพจแม่ทัพลิงสองทับสามเขาแชร์นะคะ
แล้วคนก็เข้าไปดูไปคอมเมนต์กันเยอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยเห็นคนพูดถึงเยอะ
แต่หลายคนก็บอกแหมมันเหมือนคนกรีดมันก็เสียงเหมือนคนกรีดร้อง
นี้ค่ะทีมข่าวเราไปที่วัดเลยนะคะ
ที่วัดเขาสมโพธินะคะไปคุยกับท่านเจ้าอาวาส
คือพระภาวนาสมณคุณฐานคุโรเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดลบบุรี
แต่ท่านกิจนิมนต์ที่ต่างจังหวัดก็เลยไปคุยกับพระลูกวัด
พยายามจะไปถามพระลูกวัดทุกรูป
พระท่านก็ขอไม่ให้ข้อมูลอะไรไม่คุยกับทีมข่าว
แต่มีแม่ชีท่านหนึ่งนะคะยอมคุยนะคะ
ท่านก็เล่าว่าคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ไม่ใช่เสียงเปรตเป็นพิธีสวดขอขมากรรม
และสวดอัญเชิญเทวดาโดยพระสงฆ์สิบสองรูป
ในคืนวันที่หกพฤศจิกายน
ก็มีประชาชนชายหญิงห้าร้อยกว่าคน
มารอทำบุญกระถิ่นในเช้าวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
เขาก็ตั้งใจนั่งสมาธิทำพิธีสำรวจกายวาจาใจของตัวเอง
ใช้เวลาสวดประมาณครึ่งชั่วโมง
ชีท่านก็เลยบอกว่าเสียงที่ได้ยิน
คือเสียงแห่งการปลดปล่อยวิญญาณที่สิงร่าง
ให้ออกจากตัวคนแต่ละคน
ใครมีกรรมอะไรก็จะแสดงออกมาในขณะพระสวด

บางคนแสดงท่าทางร่ายรำ
แสดงท่าทางคล้ายกับสัตว์บางคนก็กรีดร้อง
คล้ายกับเวลาครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียง
หลายคนไหมครับ อ๋อถ้ามีเทศกาลก็สาม
สี่ห้าร้อยตรงนี้เต็มนะแล้วก็อยู่รอบนอก
เนาะจ้ะ จะเป็นอย่างนั้นเช่นนั้น
ท่านก็บอกไม่ใช่เสียงเปรตก็เสียงของญาติโยมที่เขามานั่งสวดมนต์อยู่นั่นแหละ
เขาก็ร้องออกมาเอง ครับ ร้องค่ะอืมคุณผู้ชมคะที่จังหวัด